แต่ว่าหลายพื้นที่จริงก็เริ่มไปแล้ว
ส่วนที่เริ่มอย่างเป็นทางการจะให้ดูที่เชียงใหม่ ค่ะ
มีช่างฟ้อนเกือบหกร้อยชีวิตคุณผู้ชมครับ
ไปร่วมพิธีที่เขาเรียกว่า ยอสวยไหว้สาพญามังรายครับ

แล้วตรงนี้แหละคือถือเป็นจุดสตาร์ทของประเพณีปีใหม่เมืองครับ ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประชาชนมาร่วมพิธีนี้ครับ
ยอสวยไหว้สาพญามังรายเนื่องในอากาศครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ปี
สวยมาก นี่สวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ชุดนี้ รับสงกรานต์ใช่ครับ เอ๊ะ จริงเหรอคุณวรพร แล้วผมอะผมต้องชุดไหนฮะ
พงศ์ก็ใส่ชุดนี้ด้วย สวยมาก ใกล้เคียงเหรอ
ครับนี่แหละครับครบรอบเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดปีเมืองเชียงใหม่
ถือเป็นการเปิดประเพณีปีใหม่เมืองหรือว่าสงกรานต์เชียงใหม่อย่างเป็นทางการครับค่ะ
แล้วที่เห็นอยู่นี้คือคารวาลนักท่องเที่ยวจากจีนครับ
ชาวจีน สองร้อยสามสิบเอ็ด คันเขาขับรถกันมานะ นะครับขับรถกันมานี่ค่ะอืม
เดินทางมาร่วมเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย
โดยนักท่องเที่ยวนะครับก็ตระเวนเล่นสาดน้ำรอบคูเมืองเชียงใหม่
อย่างสนุกสนานแบบนี้แหละครับ
ลงใต้เลยลงใต้ไปสงขลาคุณผู้ชมครับ
ภาครัฐและเอกชนนะครับร่วมกันต้อนรับนักท่องเที่ยว
เดินทางมาจากมาเลเซียผ่านด่านสะดาวครับ
นี่ครับขบวนกลองยาวแล้วก็ มโนรา ต้องไปคอยต้อนรับ แบบนี้ครับ โอ้โฮค่ะ โอ้ สนุกสนาน
ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าในช่วงสงกรานนี้
จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในจังหวัดสงขลา
ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คนนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่ถนนเสน่หานุสรณ์นะครับ
คึกคัก ตั้งแต่เมื่อคืนดูคนสิครับ โอ้โฮค่ะ
ดูคนสิครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหไหลเข้าไปเลยทีเดียว

ทั้งชาวไทยมาเลเซียและสิงคโปร์นะครับ
ที่มาเล่นน้ำกันซึ่งทางจังหวัดสงขลานะครับ
ปิดถนนเส้นนี้เพื่อให้นักเที่ยวเล่นน้ำกันอย่างเต็มที่
ไปดูอุตรดิตถ์ครับอุตรดิตถ์ตำรวจ
ตำรวจอยู่ไหนอะนี่แหละครับตำรวจคุณวราพร
ไหนคะ นี่ ตำรวจเหรอ โอ้ โห นี่ครับตำรวจ ฮะ ตำรวจครับผม นี่ฮะ มีทั้งสไปเดอร์แมน
มีทั้งฮักไอ้ตัวเขียว นะครับ ถือ ปืนฉีดน้ำนี่ โอ้โห ตำรวจ
ไปดูแลประชาชนนะครับในพื้นที่ตัวเมืองอุตรดิษฐ์
ทั้งทางน้ำทั้งทางบกนะครับ
เพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรมในห่วงเจ็ดวันระวังอันตรายครับ
นี่ครับตำรวจทำงานเชิงลุกเยี่ยมทีเดียวครับ
ถือว่าเริ่มแล้วนะคะสำหรับพฤษการสงคราน